ตำรวจตามรวบตัวสามคนร้ายร่วมกันฆ่านางหนอดและก็สามีชาวอังกฤษนะครับ
ทั้งคู่หายตัวไปจากบ้านพักในจังหวัดแพร่นานหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ตอนนี้มีการเร่งล่าตัวพี่ชายนางหนอดซึ่งเป็นผู้ว่าจ้าง
แล้วก็เตรียมจะขุดศพให้พบภายในวันนี้
ตอนที่หายตัวไปเนี่ยเพราะอะไรเขาถึงคิดว่าสองสามีภรรยานี้น่าจะโดนฆ่าเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องชายของภรรยาเนี่ยก็เคยถูกฆาตกรรมฝังดินมาแล้วนะคุณ
เมื่อหลายปีก่อนทีนี้ตำรวจเขาก็ได้ข้อมูลต่างเพิ่มเติมมานะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมถึงชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดแพร่

คลี่คลายคดีการหายตัวไปของสองสามีภรรยา
ก็คือนายอลันสก๊อตฮ็อกชาวอังกฤษ
แล้วก็นางหนอดสุดแดนชาวไทย
หลังทั้งคู่หายตัวไปจากบ้านพักในตำบลช่อแห่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ต่อมาตำรวจตรวจพบรถกระบะฟอร์ดสีขาวทะเบียน สามหนึ่งแปดหนึ่ง แพร่

และยังทราบว่านายวารุธรัตนสัจกิจหรือว่าหนานหนัด
พี่ชายของนางหนอดเป็นผู้ว่าจ้างให้ผู้ต้องสงสัย
ขับรถไปส่งขายขับรถข้ามแดนไปส่งที่ลาวนะครับ
ตำรวจก็จึงจับกลุ่มตัวนายวารุธ
และแจ้งข้อหารักทรัพย์พร้อมกับนำตัวส่งฝากขัง
ก่อนที่นายวารุธจะได้รับการประกันตัวออกไปครับ
ล่าสุดตำรวจสืบสวนจนทราบชัดเจนแล้วนะครับ
นายวารุธได้ว่าจ้างมือปืนสามคนมาจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
เพื่อให้สังหารนายอลันและนางหนอด
ต่อมาตำรวจตามจับกลุ่มทั้งสามคนได้
ซึ่งเป็นมือปืนที่ถูกว่าจ้าง
ทั้งหมดให้การรับสาภาพนะครับว่าได้รับค่าจ้าง ห้าพัน บาท
โดยใช้อาวุธปืนยิงนายอลันเสียชีวิตก่อนที่บริเวณหน้าเล้าเป็ด
จากนั้นใช้ค้อนทุบนางหนอดเสียชีวิตอีกรายบริเวณหน้าโรงรถ
ส่วนศพของทั้งคู่นั้นนายวารุธเป็นคนนำไปฝังไว้ในสวน
ซึ่งเบื้องต้นนะครับได้นำรถแบ็คโฮลไปขุดหา
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกขุดหายังไม่เจอยังไม่พบเลย
คาดว่าในวันนี้จะขุดหากันอีกครั้งและจะเร่งติดตามตัวจับกลุ่มตัวนายวารุธ
ที่หลบหนีไปแล้วหลังได้รับการประกันตัวนะครับ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นทราบว่านายวารุธกับนายอลันนั้นมีความแค้นส่วนตัวกันมานานนะครับ